ดูเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลกันบ้าง
วันนี้ขึ้นพาดหัวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ขาย สิบหก กรกฎาคม ราคา สี่ร้อย บาท

ปชชชอบใจคือประชาชน

เพราะว่าจริงสำนักงานสลากเขาเปิดรับ

ส่งเข้ามาค่ะสะท้อนมาผ่าน
ทางไลน์หน่อยคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร
อยากให้ทางสำนักงานสลาก

ส่งมาบอกต่อกันหน่อยนะคะ เขาบอกว่ามีความเป็นไปได้
น่าจะรวมชุดออกมาขายแล้วล่ะ
เพราะว่าจากการสำรวจเสียงประชาชน

ชอบใจกับเรื่องนี้ที่กองสลากจะรวมชุดเอง

ใครขายหวยชุดนี้จะเป็นโคต้าสำหรับใคร

ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็มีการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็น

ความคิดเห็นเขาก็ไปรวบรวมมานะ
จากทั้งระบบออนไลน์แล้วก็จดหมาย
เปิดผนึกที่ส่งมาเขาบอกว่าส่งมา

เรื่องประชาพิจารณ์สลากแบบรวมชุด
ก็มีทั้งประชาชนนักวิชาการ

กว่า สามร้อย คนเข้าร่วมฟัง
แล้วก็แสดงความคิดความเห็นกัน
ในห้องประชุมของสำนักงานสลากเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนความคิดเห็นที่มีการรวบรวมมา
ก็พบว่ากว่าร้อยละเจ็ดสิบสนับสนุนให้มีการรวมชุดจำหน่าย
เอาสลากใบเล็กมารวมชุดใบเดี่ยวมารวมชุดห้าใบ
แก้ไขปัญหาสลากเกินราคา

เพราะว่าเอาไอ้ห้าใบนี้ไปแยกขายเป็นใบเดี่ยว

ตอนแรกกองสลากเขามีสองแนวทางนะ
ก็คือจะขายรวมชุดแบบห้าใบ
หรือว่าจะขายเป็นแบบว่าชุดแต่เป็นหนึ่งใบพอ
แต่ว่าเป็นราคาหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
เรียกว่าจำนวนเงินรางวัลที่ได้

แต่ทีนี้ประชาชนเขาสะท้อนออกมาบอกว่า
เป็นการรวมห้าใบดีกว่านะครับ

พิจารณาในเดือนมิถุนายนนี้
ถ้าเกิดว่าเสียงส่วนใหญ่ต้องการสลากชุด
ก็คิดว่าจะจัดจำหน่ายสลากรวมชุดได้

งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมปีนี้
โอ้โหเอารูปแบบแล้วฮะ รูปแบบ
รูปแบบเขาก็จะนำสลากจำนวน ยี่สิบ ล้านฉบับ
จากทั้งหมด แปดสิบ ล้านฉบับเนี่ยนะคะมารวมชุด
พอเอายี่สิบมารวมชุดเป็นชุดละห้าใบใช่ไหม
ก็จะเหลือ สี่ ล้านชุด
ส่วนอีก หกสิบ ล้านฉบับ
จะขายเป็นแบบใบเดี่ยวขายแยกเหมือนเดิม
คืออย่างนี้กองสลากเขาพิมพ์สลากกินแบ่งรัฐบาล แปดสิบ ล้านฉบับ
ขออภัยไม่เรียกล้านฉบับแล้วไม่เรียกฉบับ
เรียกใบแปดสิบล้านใบในทุกงวดนะครับ
ก็จะแบ่งสัดส่วนแบบนี้แหละ๒๐ล้านใบเนี่ย
เอามาเป็นหวยสลากชุดซะหกสิบล้านใบก็ขายใบเดียวเหมือนเดิม
ใช่ค่ะแล้วก็สลากรวมชุดจะขายราคาเดียวกันเลยคือแปดสิบบาท
ดังนั้นพอรวมเป็น ห้า ใบ
คูณห้าก็คือชุดละสี่ร้อยบาท
หลายคนเนี่ยก็สนับสนุนนะคะ แต่ว่าทางด้านฝ่ายนายธนากรคมกริต
เป็นผู้ประสานงานเครือข่ายประชาชนปฏิรูปสลากออกมาคัดค้านนะ
บอกว่าการออกสลากชุดเนี่ยมันจะแก้ไขปัญหาเรื่องของการขายสลากเกินราคาไม่ได้หรอก
เพราะว่ารูปแบบการแจกจ่ายสลากยังเป็นรูปแบบเดิม
คือคนที่ได้โคต้าเนี่ยจะเอาไปขายต่อให้กับยี่ปั๊วซาปั๊ว
แล้วแน่นอนเวลาเอาไปขายเนี่ยมันก็จะต้องมีการเพิ่มราคา
เอาง่ายนะปัจจุบันนี้นะคะ
พอยี่ปั๊วซาปั๊วมาเพิ่มราคาแล้วมาขายต่อเนี่ย
มันก็อยู่ที่ แปดสิบห้า แปดสิบแปด แล้วไง
ผู้ค้ารายย่อยเอาสลากไปขายจริง

ทีนี้แหละฮะไอ้สลากรวมชุดมันจะไปตกอยู่ที่ใครบ้าง

ก็ยังบอกว่าประเด็นที่ยังเป็นเสียงแตกอยู่
อย่างเช่นจะให้จำหน่ายเป็นร้านค้าประจำจุด
หรือว่าขายหาบเร่เหมือนเดิม
แล้วก็จะให้โคต้าแก่ใครบ้าง
การกระจายโคต้าให้มันครอบคลุม

ใช่เพราะว่าทางสำนักงานสลาก
อย่างที่บอกว่าพออยากให้ขายประจำจุดมากกว่า

แต่ทีนี้มันต้องมีขั้นตอนกระบวนการคุณสืบสกุลคุณผู้ชม

แอปพลิเคชันยืนยันการขายลอตเตอรี่
เพื่อให้มันตรวจสอบเรื่องของสลากรวมชุดได้ง่าย

ใช่ ช่วงนี้เขาก็ยังคงทำประชาพิจารณ์อยู่นะ
ทุกภาคของประเทศไทยตลอดทั้งเดือนนี้เลยล่ะค่ะ

จัดประชาพิจารณ์ที่เชียงใหม่
แล้วคิวต่อไปจะไปจัดที่ภูเก็ต
รวมถึงไปปิดท้ายที่จังหวัดเลย
เพราะว่าจะเอาแนวทางการแก้ไขปัญหาเรื่องของการจำหน่ายสลากแพงเนี่ย
มาดูมาคิดวิเคราะห์แก้ไข

ว่าถ้าสมมุติเกิดว่ามันยังไม่สำเร็จอยู่

ก็การออกสลากออนไลน์ จะเป็นขั้นต่อไปนะ

แล้วก็หยิบปั๊วสาปั๊วโคต้าต่างเนี่ยนะครับ